เช็คสุขภาพของว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์
ตามที่เจ้าตัวนั้นจะแนะนำตัวทุกครั้งเวลาไปพบปะพี่น้องประชาชนกันหน่อย

ประกาศข่าวดีครับบอกว่าหายจากโควิดแล้ว

และนอกจากนี้ยังบอกได้ว่า ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้จะไปรายงานตัวที่สภา

หายจากโควิดและเตรียมไปรายงานตัวที่สภา
เรื่องที่สามที่แจ้งก็คือว่าเห็นภาพนี้ไหมครับ

มีกุ้งอบวุ้นเส้นน่ากินน่ากินคุณผู้ชมมิ้นครับ
เชิญชวนทุกคนช่วยกันกินกุ้งเพราะราคาตกต่ำ
เห็นว่า ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ที่ตลาดทะเลไทยจังหวัดสมุทรสาคร

ใส่ผ้าไทยแล้วก็กินกาแฟเอ่ยกินอะไรต่างคนก็ตามรอย

วันนี้ครับการมารับหนังสือรับรองของสสพรรคภูมิใจไทย
เช้าที่ผ่านมานายศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพรรค
หลังจากรับหนังสือรับรองแล้วก็แสดงความเห็นเรื่องเกี่ยวกับการโหวตประธานสภา
บอกว่าพักจะมีการประชุมในวันพรุ่งนี้
และจะหยิบยกเรื่องนี้หารือกันด้วย
พรรคยืนยันเคารพหลักการตามระบอบประชาธิปไตย
ในขณะที่หัวหน้าพรรค นายอนุทินชาญวีรกูลครับ
เมื่อช่วงเช้าไม่ได้มารับหนังสือรับรอง
จากติดภารกิจต้องบินไปจังหวัดขอนแก่นครับ
ไปรับมอบหัวใจในภารกิจการปลูกถ่ายช่วยเหลือผู้ป่วยครับ

ลองฟังเพิ่มเติมจากคุณศักดิ์สยามหน่อยฮะ
ในอดีตที่ผ่านมาก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่า
ผู้ที่ทำหน้าที่ตำแหน่งประธานสภาหรือรองประธานสภา
ต้องเป็นผู้ที่ควบคุมการประชุม
นะครับแล้วก็มีความเป็นกลางทางการเมือง
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็น คุณสมบัติ

ต้องเป็นประธานสภาเพื่อเป็นประมุขของฝ่ายนิติบัญญัติ
ซึ่งเป็นหนึ่งในสามอำนาจอธิปไตยของประเทศไทย

หัวหน้าพักนายอนุทินเดินทางมารับหนังสือรับรอง
เพราะบอกว่าพรุ่งนี้ไม่มีวาระเรื่องโหวตประธานสภา
ตอนแรกเห็นบอกว่าจะมีการหารือกัน

คือตามมารยาทพักอันดับหนึ่งกำลังจะตั้งรัฐบาลอยู่

เราไม่ควรไปเคลื่อนไหวจนกว่าจะมีปัญหา
ซึ่งตอนนี้คือยังไม่เจอปัญหาไง
ทีนี้ก็มีข่าวร่ำลือบอกว่า
พรรคก้าวไกลเนี่ยไปดีลกับนายเนวินชิดชอบ
เพื่อให้โหวตให้นายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี
พอถามคำถามนี้ปั๊บนักข่าวบอกเลยว่า
โอกาสเป็นไปได้จริงหรือไม่อย่างไร
ให้ฟังคำตอบชัดจากหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยครับ

จะดีลอะไรกับพรรคภูมิใจไทยดีลกับผม

ถ้าเข้าไปที่นู่นแสดงว่าไปผิดที่

ไปตรงนั้นแล้วไปไปแล้วยังไงอะ
พรรคตัดสินใจอะไรด้วยตัวคนเดียวได้หรือเปล่า

ต้องเข้าที่ประชุมพักตลอดล่ะครับ

ความหมายที่บอกว่าศูนย์ถึงติดลบนี่เป็นเพราะว่า

ส่วนจะเสนอเสนอชื่อชิงตำแหน่งประธานสภาหรือเปล่า

อนุทินบอกว่าความชัดเจนจะมีหลังสสรายงานตัวครบครับ
และหลังรัฐพิธีเปิดประชุมสภาช่วงนั้นเราต้อง
ก็ต้องดูว่าวันนั้นเราอยู่ตรงไหน
ฝ่ายเรามีการเสนอชื่อใครหรือไม่
อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องรอติดตามอีกไม่กี่วันนะ